พาขยับไปที่เชียงใหม่กันหน่อยครับ เกิดเรื่องราวความวุ่นวายที่วัดแห่งหนึ่ง หลังจากที่เจ้าอาวาสมีคำสั่งปลดพระ ลูกวัดตำแหน่งเป็นผู้ช่วยเจ้าอาวาส แต่ว่าต่างฝ่ายต่างก็มีลูกศิษย์ที่เลื่อมใสศรัทธานะครับ งานนี้ลูกศิษย์ก็เลยออกตัวแรง ชนกันปะทะกัน ดูเหตุการณ์ความวุ่นวายที่เกิดอืมค่ะ
ขึ้นครับ

นั่นแหละ
นาทีความชื่อละมุมวุ่นวายที่เกิดขึ้นครับ
ทีความชุลมุนวุ่นวายที่เกิดขึ้นครับ
ลูกศิษย์ของพระสองฝั่งนะฮะ

อีกฝั่งหนึ่งคือพระลูกวัดมีตำแหน่งเป็นผู้ช่วยเจ้าอาวาส

ลูกศิษย์ของฝั่งเจ้าอาวาสซึ่งเจ้าอาวาสท่านอายุแปดสิบ

ได้รับการแต่งตั้งจากเจ้าคณะอำเภอ
ดำรงตำแหน่งเป็นผู้ช่วยเจ้าอาวาสนะครับ

พระที่เป็นผู้ช่วยเจ้าอาวาสไม่พอใจ

หลังจากนั้นก็เกิดเหตุการณ์ปะทะกันขึ้นนะครับ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อช่วงเย็น

ล่าสุดครับพี่กั้งพัชรวริน

สอบถามความคืบหน้าของเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น

การขนย้ายสิ่งของของผู้ช่วยเจ้าอาวาส

นี่ครับคนละไม้คนละมือช่วยกัน

อายุสี่สิบสามชาวบ้านในพื้นที่

ปมความขัดแย้งเนี่ยน่าจะมาจาก

ผู้ช่วยเจ้าอาวาสที่ชอบทำเรื่อง

นำผ้าป่ากระถิ่นเข้ามาที่วัด
ช่วยส่งเสริมอาชีพให้กับชาวบ้าน
จนกระทั่งได้รับการแต่งตั้ง

กรกฎาคมจู่ขึ้นป้ายประกาศ
ตัวเบอร์เริ่มเลย ปลด

ก็ไม่คิดว่าจะเกิดเหตุการณ์บานปลายแบบนี้
อันนี้เป็นเพียงสมมุติฐานจากในฝั่ง

เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนี้นะครับลองฟังฮะ

คือพอมีเรื่องปัญหาเรื่องมีผ้าป่ากระถิ่นอะไรเข้ามาวัดเนี่ย
คือจะมีคนมาสักถามเรื่องเงิน
ว่าใช้อะไรยังไงบ้างขอตรวจสอบบัญชีอะไรอย่างนี้
แต่พอพอทางฝ่ายบัญชีเขาให้ไปก็
ไม่ได้เอาไปทำต่อคือความจริงทำบัญชีคู่ขนาดก็ได้
มันน่าจะโอเคกว่าฝั่งนู้นก็ทำฝั่งนี้ก็ทำอย่างนี้
เบื้องต้นนะครับเห็นว่ามีหนังสือจากทางเจ้าคณะอำเภอ
ให้ย้ายผู้ช่วยเจ้าอาวาสออกจากวัดดังกล่าวก่อนนะครับเป็นการชั่วคราว
และหลังจากนี้คงจะมีการตั้งคณะกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้นอีกครั้ง
และสุดท้ายเดี๋ยวคงต้องรอติดตามว่าบทสรุปจะเป็นอย่างไร
จะมีคำชี้แจงเพิ่มเติมจากเจ้าอาวาสและก็ผู้ช่วยเจ้าอาวาส
และลูกศิษย์ลูกหาที่เกี่ยวข้องเนี่ยอย่างไรบ้าง
เดี๋ยวถ้ามีความคืบหน้าและมีคำอธิบายเพิ่มเติมจะรายงานให้ทราบต่อไปนะฮะ
ค่ะ เดี๋ยวให้คุณผู้ชม